ต่อไปนี้นะ ไม่ว่าจะต่อยกับใครนะ
จะซ้อมให้เต็มร้อยเลยไม่ว่าคู่ต่อสู้จะอ่อนหรือเก่งซ้อมเต็มร้อยเลยไม่ประมาทอีกแล้ว ใครมาบอกว่านักมวยไม่มีอะไรนักมวยจนอย่าไปเชื่อครับนักมวยก็ มีฐานะได้เหมือน
ก็ยกแรกก็ยังแบบ ยังจับทางเขาไม่ถูกไม่รู้เขาจะมาไม้ไหน
เขาเดินอัดเดินอัดเราก็คิดในใจแล้วอ้าวเดินอัดมาก็ใส่เลย
ก็ลองดูก็ต่อยไปร่วงก็เลยได้นับก็ต่อยสบายหน่อย
ครั้งแรกตื่นเต้นมากครับไม่คิดว่าวันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้

คือว่าวันเขาเข้ามาติดต่อผมนานแล้ว

คุยเดินชนคุยกับธุระอะไรเรื่องสัญญา
ยังไงก็หลุดแล้วก็ได้ไปต่อยวันครับ

ผมประทับใจมากที่ผมได้รับการชูมือ
คือปรับตัวต่อยสามยกคือออกอาวุธออกอะไรให้มันดุดันให้มันน่าติดตามมากขึ้นเพราะว่าต้องเปลี่ยนสไตล์
จากรับมวยฝีมือตั้งรับจังหวะสองเนี่ย น้องเปลี่ยนสไตล์ลุกได้รับได้

เวลาจังหวะต่อยแล้วมือจะได้ไม่เจ็บ

ถามว่ารู้ตัวไหมก็

ก็คิดว่ายังธรรมดาอยู่ครับ

ไม่ชอบอะไรที่แบบว่าหลงละเริง

คนที่เคยแบบยิ่งใหญ่แล้วหลงระเริงแล้วมันเป็นยังไง

ขอบคุณแฟนคลับที่คอย support ครับ
มีเจ็ตสกีมีร้านอาหารอยู่เกาะล้าน

ก็คล้ายๆแบบก็มีพอมีฐานะอยู่บ้างครับ
แต่ผมเกิดมาในช่วงที่พ่อเริ่มเริ่มแย่แล้ว

ก็เริ่มมาหมดตอนผมหกเจ็ดขวบเนี่ยครับ
เพราะว่าแขกอะไรเริ่มไม่มี
แล้วธุรกิจพี่เขยพ่อก็มาเสียโดนยิงเสียแล้วก็

มันเขาแย่งขัดผลประโยชน์กันครับ

พ่อผมขายบ้านพ่อผมขายรถ
ขายทุกอย่างทิ้งเลยจนเหลือมอไซคันเดียวครับ

ก็เช่าบ้านอยู่ตามเล็กห้องเล็กครับ

ครับ ผมชอบมวยแต่เด็กเพราะว่า

เวลาพ่อผมขับรถหรือขับอะไรผ่าน

แล้วปลูกฝังเลยชอบอยากลองครับ
ก็จังหวะที่พ่อขับรถผ่าน

เห็นเห็นเวทีเทพศิษย์จะมีกำแพงไม่ไม่สูงมาก

พ่อ อยากต่อยมวยอะ

ก็ไปซ้อมมีเพื่อนมีอะไรก็สนุกดี

เคี่ยวเข็นไม่ว่าจะเป็นการสอน

แกสอนผมผมปลูกฝังผมเป็นคนแบบนี้ครับ

ฝรั่งเขาชอบเขาก็ให้ติ๊บคนละยี่สิบร้อยหนึ่ง

ก็เลยเขาตั้งให้ จตุคาม

เสร็จแล้วไม่มีคู่ชกก็เลยต้องเข้ากรุงเทพ

เดินเข้าไปหาลูกพี่เลยว่าผมอยากอยู่ด้วย
ก็ลูกพี่เขาเคยพูดไปแล้วว่าเขาชอบผม

อย่างเงี้ยผมก็เลยบอกพี่พี่ผมอยากอยู่ด้วย

แล้วก็เขาก็ซื้อตัวมาอยู่นี่แล้วครับ
พี่เขาคือว่าเขาต่อยมวยเก่งครับ

แล้วก็มีการสอนเขาจะสอนสอนผมด้วยตลอดว่า
อย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้ถ้าสอนอะไรผมตลอดครับ

เขาซ้อมนี่เขาไม่ต้องให้ใครบอก

มวยไทยอะเนาะ ท

ชนะเรามีอะไรหลายอย่างที่แบบมันดีอะ
ดีกว่าครับก็เลยแบบเกิดความมุ่งมั่นมานะครับ
แพ้มามันแพ้แบบสูสีคู่คี่ครับ
แต่ว่ามันก็เกิดความตั้งใจว่า

แพ้มาแล้วมันมีอะไรหลายอย่างที่ตามมาครับ
ไม่ว่าจะมีการดูถูก
หรือ ค่าตัวแบบว่าเราก็อัดฉีดแล้วก็ได้น้อยลง

แฟนมวยบนล็อกได้เล่น หยก

ก็รู้สึกดีใจแล้วคิดว่าถ้าได้เส้นนี้แล้วก็อยากได้อีกรุ่น ร้อยยี่สิบ

เพราะมีมูลค่าการต่อยสูง
เพราะว่า หกล้านบาทครับ

หันมามองกองเชียร์แล้วแบบเออต้องต้องสู้
ก็เลยมีแรงฮึดขึ้นมาชนะชนะได้ครับ

ก็ได้หมดครับแต่ที่จุดเด่นคือจะเป็นแข้งซ้ายครับ
ที่ออกหนักก่อนที่จะต่อยแสงมณีผมคิดในใจ

พอไม่ไม่กี่เดือนหรืออะไรเราน้ำหนักขึ้นมาเยอะแล้ว
แค่นั้นแหละ บ้าซ้อมเลย ซ้อมหนักเลยเพื่อจะได้ต่อย
ไฟต์สามเพื่อจะไปแก้มือสิ่งที่คาใจไว้ครับ ก็เก็บชัยชนะมาได้ครับ
ตอนนี้แสงมณีก็มาอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นพี่น้องกันครับ

เพราะว่าช่วงนั้นต่อยไทยไม่มีคู่ชกแล้ว
ไปต่อยต่อยบ้างซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างจนเข้ารอบสี่คนสุดท้ายอะ

แต่ไปต่อยหกสิบเจ็ดลดโลเดียวแต่คู่ชกลดทีเกือบสิบโล
แล้วไปต่อยเขามันสู้ไม่ได้มีฝีมืออย่างเดียวสู้เขาไม่ได้
คนซ้ำคนซ้ำคนให้กำลังใจก็โยนซ้ำโอ้โหเหยียบ
ก็เลยคิดอีกว่า ต่อไปนี้นะ ไม่ว่าจะต่อยกับใครนะ
จะซ้อมให้เต็มร้อยเลยไม่ว่าคู่ต่อสู้จะอ่อนหรือเก่ง
ซ้อมเต็มร้อยเลย ไม่ประมาทอีกแล้ว
ผมยังไม่คิดว่าผมสูงที่สุดตอนนี้สำหรับผมเลยนะ
ผมคิดว่ามันยังแค่เริ่มต้นสำหรับผมอะผมผมคิดว่าผมยังยังไปได้อีก
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับผมว่ายังไปได้อีกเยอะเลย
อันนี้มันแค่ยังเริ่มต้นครับยังไม่ไม่ถึงที่สุดสำหรับผม
คิดว่าวางอนาคตในสังเวียนวันคือว่าจะล่าแชมป์
ทั้งหมดเลยในวันอะคิดว่าไม่รู้นะแค่แค่ฝันไว้ว่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้
ผม ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ในช่วงที่สิบ สิบเก้าผมก็นึกได้ว่า
ในในในเมื่อเลือกเส้นทางนี้แล้วเคยแพ้ครั้งหนึ่งแล้วท้อ
คือเคยเคยท้อแล้วก็คิดได้ว่า ในเมื่อเลือกเส้นทางนี้แล้วก็ ไปให้มันสุด
ถ้าไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกที โฟกัสเรื่องนี้อย่างเดียวมีวินัยแล้วผมเปลี่ยนตัวเองหมด
เพราะว่าผมโฟกัสเรื่องมวยถ้ามันไปสุดก็ไปให้สุดเลย
ทางนี้มันก็ทำให้เรามีรายได้ทำให้เราสร้างฐานะได้
ใครมาบอกว่านักมวยไม่มีอะไรนักมวยจนอย่าไปเชื่อครับ
นักมวยก็มีฐานะได้เหมือนกัน
พี่เพชรมรกตมีดีตรงที่ คือว่าเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะต่อยยากครับ
ว่าถ้าเขาไม่เก่งจริงไม่อะไรจริงก็คงไม่เป็นแชมป์ถึงทุกวันนี้ครับ

ดีใจครับเพราะว่าตั้งความหวังไว้ไม่คิดว่าจะได้มาเร็วขนาดนี้

คิดว่า เอามั่นใจสัก ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน
คิดว่าน่าจะผ่านได้ครับ